ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับไปดูโค้ชฟุตบอลที่โลกใบนี้หาไม่เคยเจอ
แล้วถ้าใครเจอคิดว่าแน่มาลองเทียบกับโค้ชฟุตบอลคนนี้ครับ

เจอเก้นคล็อปของลิเวอร์พูลยังต้องชิดซ้าย นี่
ลาฟลังนิกโค้ดคนใหม่ของแมนยูยังต้องชิดขวาตกคลองไปเลย

ดูดูลีลาโอ้โหมันมันเฮ้ยทำไมเล่นอย่างนั้นเล่า
ออกซ้ายออกขวาขึ้นปีกขึ้นปีกปีกแล้วตามด้วยน่อง
น่องลงไปที่หน้าอกแล้วก็ทอดลงไปพร้อมกัน
แล้วก็กินได้เลย ออกไปอีกไปไปไปอีกเออทางนั้นอะ
ทางนั้นแหละเออเออทางนั้นแหละเออคนข้างหลังใครอะ โอ้ย

เอาแต่นี่ครับคุณดูลีลาสิครับ
เดี๋ยวปวดท้องหรือเปล่าทำไมบิดอย่าง
พี่พี่มีห้องน้ำไหมคะ

ดูคลิปนี้แล้วนะเขามีแฮชแท็กด้วยนะ
เหมือนกับเป็นการบอกว่านี่คือรายการอะไร
ดอนหวายครับเนี่ยฮะแล้วเราไปเจอในเฟซบุ๊กแซมพัฒนพลครับ
เขาโพสต์เอาไว้ว่านี่แหละครับ
เขาบอกว่าเป็นคู่แข่งของราฟลังนิก
เตรียมที่จะเป็นโค้ชคนใหม่ของแมนยู

ส่วนคนนี้ ไม่ได้เป็นโค้ดคนใหม่แมนยู

เรียกได้ว่าสะกดสายตานักกีฬาและผู้ชม

แต่สักพักนี่มีคนถือไม้อะไรออกมาไม่ทราบ

ในจังหวะนั้นเองครับคุณผู้ชมครับ
นี่ครับไม้เรียวมาแล้วครับ

ขอโทษ แล้วไปจากสนามนี้ทันที

เหมือนกับโค้ชโดนใบแดงไล่ออกอะ
ส่วนเนี่ย เมียครับ เมียมาตามถึงสนามแล้วก็ไล่ออกไปเลยครับเมียบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเขาจะเตะบอลกันคุณอย่าไปยุ่ง โดนไม้เรียว
ไม่ได้เกี่ยวด้วยเลย นั่นแหละครับเมียใหญ่กว่าทุกคนนะฮะ ใหญ่กว่าโค้ชอีกนะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือเป็นท่านประธานก็ตาม
เป็นประธานก็ยังต้องแพ้เมียประธานครับ
อันนี้ก็คือสุดท้ายก็คือขอโทษครับแล้วก็ไปนั่งดูดี